เต้นป๊อปปิ้นค่ะอยากเป็นแบบคุณลุงตอนแก่
คือผมดูมานานแล้วตั้งแต่ตอนที่พักเบรกโฆษณา

ตอนเราอายุเยอะเราจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
หลังเดี๋ยวชวนคุณลุงอ้วนขั้นเทพ มาเต้นกับเราอีกนะ เต้นอีก

ใช่คราวนี้เป็นคนเอาถ่านเพราะว่าเขาทำอาชีพเผาถ่านขายนี่แหละค่ะ
ทำถ่านนี่แหละค่ะและอาชีพนี้นะคะต้องใช้ความอดทนสูงมาก
เพราะว่าต้องทำงานกลางแดดร้อนและก็ต้องโอ้โหเผาถ่านด้วยอากาศร้อน
ถูกต้องแล้วนะคะไปติดตามกันได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ที่ต้องทนแดดและก็ทนร้อนเป็นอย่างมากครับ
นั่นก็คืออาชีพคนขายถ่านนั่นเองครับ

ชาวตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ยึดอาชีพคนเผาถ่านมาได้ สอง ปีแล้ว
โดยใช้เวลาว่างหลังทำนาปี
วลัยบอกว่าอาชีพนี้ใครก็สามารถทำได้เพราะไม่ยุ่งยาก
ที่สำคัญไม้ที่นำมาเผาถ่านนั้นหาได้ง่าย
เก็บเอาตามหัวไร่ปลายนา
และส่วนหนึ่งก็จะมีชาวบ้านนำมาขายให้ในราคาตันละ แปดร้อย บาท
วิธีการเผานั้นก็ไม่ยุ่งยากนะครับ
เพียงขุดหลุมให้ลึกประมาณหนึ่งเมตร
ความกว้างแล้วแต่จะกะเกณฑ์
จากนั้นขึ้นรูปเตาจากดินเหนียวที่หาได้ในพื้นที่สูงประมาณสองเมตร
พอได้เป็นรูปเป็นร่างของเตาแล้ว
ก็นำไม้ที่เก็บมาใส่เข้าไปในเตา
แต่ขั้นตอนนี้ถือว่ายุ่งยากนิดหน่อย
เพราะต้องใช้เวลาเรียงท่อนไม้ให้ได้สัดส่วน
เพื่อที่จะบรรจุเข้าไปในเตาให้ได้มากที่สุด
จากนั้นเมื่อนำไม้เข้าไปจนเต็มเตาก็ทำการปิดปากเตาด้วยดินโครน
จากนั้นก็จุดไฟเผาให้ไม้กลายเป็นถ่านอีกเจ็ดวัน
ก็สามารถนำมาขายสร้างรายได้ได้แล้วล่ะครับ
เป็นกิโลฮะเขามารับถึงที่ กิโลแปดบาท สิบบาทถึงสิบบาท มันก็ บางบางบางช่วงมันก็คุ้มบางช่วงมันก็ไม่คุ้มครับฐานมันเป็นบางช่วง ครับ ช่วงไหนที่จะขายดีๆหน่อยครับลุง ช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับ หน้าหนาวก็หน้าแล้งครับ ในแต่ละเดือนลุงวลัยจะเผาถ่านได้ สามถึงสี่ ครั้ง
เพราะต้องใช้ระยะเวลาในการเผานานกว่าไม้จะกลายเป็นถ่าน
ถือว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก
เพราะต้องทนแดดที่แผดเผาและความร้อนจากไฟที่เผาถ่าน
อีกทั้งยังเจอฝุ่นละอองของถ่านอีกด้วย
ส่วนกำไรจากการขายถ่านนั้นได้ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท
แต่ลุงวลัยบอกว่าก็ยังดีกว่านั่งอยู่เฉย
และจะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะไม่มีไม้ให้เผา
ยังไม่แน่แล้วแต่มันจะมีไม้หรือเปล่า
เขามาส่ง ถ้าไม่มีไม้ก็ เบลไป

มีไม้ก็ทำไปเรื่อยๆก็มัน

ทำอย่างนี้เผา
ใช้เวลานี้เผาเล่นไปเรื่อย

จะมีพ่อค้าคนกลางมารับไปขายอีกทอดหนึ่ง
นำไปขายต่อได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว
โดยจะส่งขายทั่วจังหวัดฉะเชิงเซา

กำลังหาซื้อถ่านไปทำร้านอาหารประเภทปิ้งย่าง
ก็สามารถมาติดต่อโดยตรงกับลุงวลัยได้เลยครับ
เพื่อใช้เป็นทุนให้กับคุณลุงวลัยนะครับ

หลายคนที่กลับภูมิลำเนานะครับ

กลับกรุงเทพเพื่อมาทำงานกันต่อแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นจะขอเตือนกันหน่อยหลายคนที่เดินทางนะครับ
คุณตำรวจเขาก็ตั้งจุดตรวจเอาไว้
แล้วก็เป็นจุดที่จะช่วยอำนวยความสะดวกด้วย
สำหรับใครที่เหนื่อยจากการเดินทางก็สามารถแวะพักผ่อนได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเตือนสำหรับใครที่เมาแล้วขับ
เมาไม่ขับนะคะถูกจับปรับด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดูว่าแต่ละที่แต่ละจุดนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
นี่คือที่พักคนเมาเป็นไอเดียเก๋
ที่นายปรีชาสุทนในอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์
ทำขึ้นมาเตือนใจพวกชอบเมาแล้วขับ
กรงขังเมาแล้วขับสร้างจากไม้ไผ่กว้างสามเมตรยาวสามเมตร
มุงด้วยย่าคา มีหุ่นตุ๊กตารูปคนอยู่ในกรง
พร้อมขวดสุราอีกสองขวด
ไอเดียนี้เป็นการจำลองภาพเหตุการณ์คนที่เมาแล้วขับรถ
เพื่อเตือนใจลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน

ใครที่ขับรถผ่านมาผ่านไปต่างเลี้ยวหลังเพราะแปลกตา
บางคนถึงกับลงจากรถมาขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันเลยทีเดียว
ต่อไปดูการตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่ต้องมาเจอกับชายคนนี้
นายหนุมัตรีฐานอายุ ห้าสิบหก ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านด่านตรวจด้วยลักษณะอาการเมาสุรา
เจ้าหน้าที่เลยเชิญตัวมาตรวจแอลกอฮอล์
ผลปรากฏว่ามีค่าแอลกอฮอล์ สองร้อยสี่สิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เมื่อสอบถามว่าดื่มสุราอะไรมานายหนุ่มมัดตอบว่า

พร้อมนำขวดมาโชว์ว่าดื่มไปสองขวด
เหลือสี่ขวดเมาปลิ้นเลยทีเดียว
หลักฐานชัดเจนแบบนี้ก็ต้องบันทึกจับกุม
นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
แต่ยังไม่จบ นายหนูมัดยังเถียงตำรวจอีกว่า
ไม่ได้ดื่มสุราจริงๆ ดื่มแต่ยาชูกำลัง
ร่างกายแข็งแรงแถมเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่ดื่มด้วยนะ
บอกว่ายิ่งดื่มหญิงยิ่งชอบ
ผมดื่มมาสองขวดเท่านั้นเอง เชื่อดีไหมนะ
ส่วนใครผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดอุดรธานีรับรองไม่ร้อนเหมือนอากาศ
เพราะตำรวจภูธรเมืองอุดรเข้าใจดี ตั้งโต๊ะแจกน้ำแข็งใสคลายร้อน
นำทีมโดยพันตำรวจเอกรัชพลเสริมสรัน
ผู้กำกับการตำรวจภูธรชัยวันนำน้ำแข็งใส หนึ่งพัน ถ้วย
มาแจกช่วงสงกรานต์พร้อมรณรงค์ให้เมาไม่ขับ
เพื่อลด อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นยังไงครับ
ใครขับรถผ่านไปมาที่บริเวณด่านตรวจ
เมื่อไปรับน้ำแข็งใสแจกจากตำรวจ
ต่างพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยเย็นชุ่มฉ่ำ

ถือเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างตำรวจกับประชาชน
แจกไปก็แนะนำไปว่า ไม่ควรดื่มแล้วขับรถ นะ เป็นไงครับอร่อย
เดี๋ยวจะถูกจับหรืออาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้

ปิดท้ายที่ตำรวจภูทรหนองเรือจังหวัดขอนแก่นใจดีไม่แพ้กัน
ตั้งด่านไปด้วยแจกน้ำแข็งใสให้ผู้เดินทางได้คลายร้อนไปด้วย
พันตำรวจเอกธนาวัฒน์ดีบุญมีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้องเรือ
บอกว่าช่วงสงกรานต์มีประชาชนสัญจรผ่านอำเภอหนองเรือจำนวนมาก
จึงคิดโครงการน้ำแข็งใสจากใจตำรวจหนองเรือ
ทำน้ำแข็งใสแจกวันละ หกร้อย ถุง ทุกวันช่วงสงกรานต์
ใจดีจริงค่ะคุณตำรวจ
อันสุดท้ายนี้ไอเดียดี ช่วงร้อนๆอย่างนี้น้ำ แข็งใสนี่ช่วยได้เยอะนะ ใช่แล้ว ค่ะ
ใช่แล้วก็ช่วยให้ช่วยให้ไม่ง่วงด้วยนะคะยังไงหลายคนที่ใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับมา
ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดีภาพกันด้วยนะคะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว
ขอขอบคุณทุกข้อความที่ร่วมสนุกกับเราในวันนี้ส่วนช่วงนี้สวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป